คุณผู้ชมคะนายสุเทพเทือกสุบันออกมาปฏิเสธแล้วนะคะ
หลังจากมีกระแสข่าวว่าจะจับมือกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรตั้งพรรคการเมืองใหม่
ซึ่งบอกว่าจะเดินหน้าทำงานในมูลนิธิมวลมหาประชาชน
เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนะคะแล้วก็จะไม่หวนกลับมาเล่นการเมืองอีกค่ะ
กล่าวถึงกระแสข่าวที่ว่าตัวเองเตรียมจับมือกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร

ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะ
ไม่ได้เจอกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์มานานแล้ว
แต่ส่วนตัวรู้จักชอบพอกันดี
ตอนนี้มุ่งมั่นทำงานเพื่อมูลนิธิ

ไม่ยึดติดกับพักการเมืองใดอีก

แต่ บอกได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ

จะโดยผลประโยชน์ทางการเมืองไงก็แล้วแต่แต่ว่า
ผมไม่ใส่ใจไม่ติดใจไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้น
เพราะผมไม่คิดจะลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้ว
ผมคิดว่าอย่าเสียเวลากับเรื่องนี้เลยครับ
วันนี้ เป็นเรื่องที่เราควรจะมาช่วยกันทำงานให้กับชาติบ้านเมืองโดยส่วนรวมดีกว่า
ส่วนปัญหาของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์กับพรรคประชาธิปัตย์
แนะนำให้พรรคประชาธิปัตย์ทบทวนบทเรียนว่า
ที่ผ่านมาประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร
พร้อมฝากให้กำลังใจหม่อมราชวงศ์สุขุม

ข่าวที่เกิดขึ้นคิดว่าอาจเป็นการวิเคราะห์คาดการณ์ของสื่อมากกว่า
เพราะการจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่นั้น
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องใช้เงินทุนมาก
แต่หากอนาคตจะมีใครไปตั้งพักการเมืองหรือไม่
ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนยืนยันว่าขณะนี้สมาชิกพักยังเหนียวแน่น
และพร้อมให้นายอภิษฎเวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป